ที่ว่าก็คือเรื่องของการไปทำบุญ

ก็มีหลากหลายประเพณีที่จัดขึ้นในแต่ละช่วง

เขาก็มีการจัดงานเรียกว่าการ
ถวายสลากพัดหาบ

เออไปดูดีกว่าเพื่อเห็นภาพกัน
รับรองว่าสวยงามอลังการกันแน่นอนนะจ๊ะ

วัฒนธรรมมหากรรมสลากพัด
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี

ตำบลน้องกะปุอำเภอบ้านลาดนะคะเพื่อให้ประชาชนได้มาร่วมกัน
อนุรักษ์ประเพณีถวายสลากพัดหาบและนี่แหละค่ะก็คือหน้าตาของสลากพัดหาบ
ชาวบ้านเนี่ยหาบกันมาโอ้โหจำนวนมากกว่าสิบแปดตำบล
มาร่วมพิธีกันนี่หูนับร้อยคนพันคนทีเดียว
แล้วแต่ละคนหาบมานี่นะคะเรียกว่าจัดชุดใหญ่มาเลยคุณผู้ชม
ใหญ่คือทั้งคนที่หาบมาเนี่ยแต่งตัวเต็มสวยงามสวยหล่อกันทั้งนั้น
ส่วนสลากพัดหาบก็ตกแต่งมาอย่างสวยงามมีมากถึงแปดร้อยสี่สิบสี่หาบเลยค่ะ
สำหรับสลากพัดหาบที่ชาวบ้านหาบมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือ
หาบที่ใส่ข้าวสารอาหารแห้งหรือวัตถุดิบต่างที่ใช้ทำอาหาร
รวมถึงผลไม้ตามฤดูกาลไปจนถึงเงินปัจจัยต่าง
ที่จะเอามาถวายพระสำหรับการทำบุญนั่นเองนะคะ
ซึ่งการทำบุญสลากพัดหาบนี้ค่ะก็จะภายในงานนี้นะคะ
เขาจะมีการติดสลากเอาไว้ที่หาบแต่ละหาบที่ชาวบ้านเอามา
เหมือนเราติดสลากเวลาจะจับสลากอะค่ะ
จากนั้นพระสงฆ์ที่ทำพิธีก็จะเป็นผู้ทำการจับสลากหมายเลขขึ้นมา
พอจับได้เลขอะไรก็ตามก็ให้เจ้าของหาบเนี่ย
หาบสลากพัดไปถวายแด่พระสงฆ์
ก็เลยนี่แหละเป็นที่มาของชื่อว่าทำบุญสลากพัดหาบนั่นเอง นะคะ
ซึ่งงานนี้นะคะอย่างที่เห็นค่ะว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ก็พร้อมอกพร้อมใจกันมาร่วมงาน
แต่งตัวสวยกันมาเต็มยดแล้วก็ตกแต่งหาบมาอย่างสวยงามนะคะ
แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่ต้องการทำบุญอย่างเดียว
แต่งานนี้เขามีการประกวดสลากพัดด้วยนะคะคุณ
เอาไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสวยงดงามกันขนาดไหนนะ
แต่ละคนเห็นไหมก็ต้องมีลีลาการหาบโชว์
สวยสดงดงามขนาดนี้ก็รับแต่งรางวัลกันไปเลย
ถูกต้องเป็นไงคะบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีทุกที่นะ
และแต่ละที่ต่อให้มีเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี
เพราะเขาก็จะมีเอกลักษณ์มีความเชื่อมีประเพณี
มีวิถีท้องถิ่นที่แตกต่างกันไป
อย่างน้อยก็เครื่องแต่งกายล่ะที่จะบ่งบอกว่า
แต่งกายตามแบบภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ก็ว่ากันไป
แต่อย่างที่นี่คือเพชรชบุรีก็สวยงามนะคะ
ทั้งคนหาบใส่ชุดไทยมาในหลายยุคหลายสมัย
อันนี้เป็นแบบราชการที่ห้านุ่งโจงนะคะสวยหรือว่า

แล้วเขาก็มาแบบตั้งใจมาตั้งใจทำกันมาก
เป็นเหมือนแบบว่าได้แบบบุญไปด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นโอกาสของการทำบุญของชาวพุทธนะคะ

แต่สำคัญคือทำด้วยใจบริสุทธิ์ก็เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ